รถเมคันหนึ่งครับมีผู้โดยสารอยู่นะฮะ
แล้วก็ไปจอดรถติดอยู่กลางถนนแถวบางรักกรุงเทพ
ชาวบ้านเดินซื้อของนักเรียนเลิกเรียนก็เดินกลับบ้านกัน
จู่ผู้ชายคนหนึ่งครับไปเอาของจากถังขยะปลาใส่กระจกรถ
แล้วไปเอาเหล็กแหลมเนี่ยพยายามจะทิ้มไปที่กระจก
ผู้โดยสารก็นั่งอยู่คุณผู้ชมแล้วไม่รู้ว่าเขาไปโกรธเคืองอะไรกันมา
ชาวบ้านเนี่ยโหระทึกกันใหญ่แล้วมีภาพเหตุการณ์ให้ดูด้วยครับ
ใช่ค่ะเหมือนเสียงในคลิปบอกทำไมเขาต้องมาทำอะไรแบบนี้เมายาหรืออะไร
มีคนตะโกนสวนมาเมายา หมายถึงคนที่พยายามจะเอาเหล็กทิ่มเนี่ยเมายา

คือคนขับไม่กล้าเปิดประตูเพราะเดี๋ยวเขาบุกขึ้นไป
ผู้โดยสารนั่งอยู่ก็โอ้โหตัวแข็งทืดเลย
ไม่รู้เขาไปโดนอะไรมาแล้วเห็นไหมข้างหน้าเนี่ยนะ
ฝั่งขวาหน้าของรถยังมีถังขยะอยู่นะครับ
สักครู่เป็นมุมด้านหลังรถนะครับเขาทิ้มตั้งแต่ด้านหน้ารถแล้วนะฮะ
คือก่อนเอาเหล็กมาทิ้มเนี่ยเอาถังขยะก่อนทุ่มใส่ฝั่งกระจกเห็นไหมกระจกด้านหน้าก็แตก
ฝั่งคนขับก็แตก นี่ครับ สักพักหนึ่งเอาเปิดประตูให้คนลงมาจากรถ
เหตุการณ์มันก็ชนละมุนวุ่นวายอยู่กลางถนนแบบนี้ชาวบ้านก็ตกอกตกใจกันใหญ่
ผู้ชายเสื้อดำเมื่อสักครู่เนี่ยใส่หมวกสีดำเนี่ยคุณผู้ชมใส่เกงขาสั้นนะฮะ
เอาของเอาเหล็กเอาถังขยะไปฟาดใส่รถเมย์ปรับอากาศสายเจ็ดสิบห้านี่ครับ
รถเขาพังเสียหายไปหมดชาวบ้านก็ยืนงงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ
นักเรียนเห็นไหมฮะนู่นนักเรียนวิ่งหนีกันใหญ่เลย
ค่ะเลิกเรียนพอดีครับเพราะว่าย่านนี้โรงเรียนเยอะด้วย
นะครับบางคนก็ถามเฮ้ยมาทำทำไมแบบนี้แล้วก็มีคุณป้าท่านหนึ่ง
โกนมาโอ้เมายานะฮะเห็นบ่อยนะครับแล้วก็มีกระเป๋ารถเมย
เขาถ่ายภาพเอาไว้ได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็จะเห็นมุมนี้
อันนี้ถ่ายจากในรถเลยนี่กระเป๋ารถเมย์นั่งอยู่
เอามือถือมาถ่ายจากในรถนะครับผู้ชายคนนี้เดินไปเดินมา
แล้วไปหาอะไรข้างพงหญ้าเนี่ยครับคล้ายกับหาอะไรบางอย่าง
เหมือนจะมาก่อเหตุซ้ำพอไม่เจอแล้วก็เดินหายไปหน้า
ถ้าเดินเขาสิพี่อ๊อฟ เนี่ยถ้าเดินแบบ นี่ฮะ ชิวเลย ชิวเลย
ทิ้งเอาไว้ให้รถเสียหายทุกคนก็มึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นมีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงโซเชียลเยอะมากเลย
แล้วบอกว่าคือตอนแรกก็ตกใจมากนะ
ตอนแรกนึกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยทะเลาะกับคนขับรถเมย์
ไปขับรถปาดหน้ากันหรือเปล่าหรือมีปัญหาอะไรกัน
ถึงได้เอาถังขยะมาปลาใส่ฝั่งคนขับก่อน
ตอนแรกคนก็นึกว่าเออคงขับรถมาแล้วทะเลาะกันหรือเปล่า
นะฮะสักพักหนึ่งอุ่มไม่รู้ไปเอาเหล็กยาวมาจากไหนครับ
ขาดยาก็เลยคลั่งแล้วที่สำคัญนะทำแบบนี้มาแล้วบ่อยครั้ง บ่อยครั้ง
แต่ก็ไม่รู้เคยจับได้หรือเปล่าแหละนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวหน้าห้างแห่งหนึ่งบนถนนเจริญกรุง
ช่วงบ่ายสามของวันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมานะครับนะฮะ
มีคลิปหนึ่งที่คนเขาไปเจอคือคุณนพก้าวจิรูปถำเนี่ยอายุ ยี่สิบหก ปี
ท่านนี้เขาก็อยู่ในย่านนั่นแหละนะขายของอยู่
เขาเอาคลิปมาโพสต์นะนักข่าวแล้วก็ไปเจอแล้วก็ไปพูดคุย
ถามว่าวันที่เกิดเหตุมันเป็นอะไรยังไง
อยู่ก็ไปเอาของริมทางมาปลาใส่รถ

นักเรียนก็วิ่งกันอุตลุดเลย
ชาวบ้านประชาชนพากันตกอกตกใจ

เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยยังมีคนเจออยู่เลย
ก็ไปเดินเต็ดเตะอยู่ย่านนี้เหมือนกัน
เอาฟังเสียงคนที่เขาเห็นเหตุการณ์นะครับ

แล้วก็เห็นแบบว่าเอาถังขยะจากหน้าร้านน้ำขมเนี่ย

แบบว่าโยนใส่เขาแล้วใส่ใส่แล้วใส่อีกอะค่ะ

แล้วอีกสักพักก็เอาเหล็กยาวแบบในภาพมาทุบต่อ
อยากจะให้แบบดำเนินการให้เร็วที่สุดค่ะ

ก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งแล้วแบบ
เคยได้ยินว่า แบบ หาเรื่องอย่างนี้ครับ

ปลาของใส่เขาปลาหินใส่เขาตามรถอย่างนี้ครับ
โอ้โหเคยปลาของใส่คนด้วย

แล้วก็มีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้อยู่บ่อย
เคยแจ้งตำรวจก็แล้วแต่ก็ยังเห็นอยู่

แล้วมีคนเคยเจอถมน้ำลายใส่อีก

ก็ไม่มั่นใจว่าล่าสุดจับได้หรือเปล่า
นะไปถามกระเป๋ารถเมย์วันที่เกิดเหตุบ้าง
ที่อยู่บนสายเจ็ดสิบห้าเนี่ยบอกว่าโอ้โหตอนนั้นนะ
คือพอรถมาถึงตรงนี้รถมันติดไง

คนขับบอกว่าเฮ้ยมีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานมาชนท้าย
คือแบบก็พูดกันสองคนกับคนขับนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็คุ้มครั่งขึ้นมาเลย
แล้วก็ก่อนที่จะก่อเหตุเนี่ยเขาด่าก่อน

ตอนนั้นผู้โดยสารนั่งอยู่บนรถเจ็ดคน

สักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมก่อเหตุเสร็จสับ
แทงอะไรทำอะไรไปแล้วก็หลบหนีไปเลย
คนขับก็ตกใจว่ามันจะมาทำแบบนี้ทำไม
ไม่ได้ทำอะไรให้รถเมย์ก็เสียหายรอบ
กระจกก็แตกนะแต่ว่าแจ้งความแล้วนะครับ

กับตำรวจที่สนยานนาวาแล้ว
แล้วก็ฝากเลยเอมีญาติหรือเปล่า
ถ้ารู้จักก็รับผิดชอบด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น

จะได้ไม่ออกมาก่อเหตุแบบนี้อีกนะครับ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปครับ
จุดเกิดเหตุคือปากซอยเจริญกรุงสี่สิบหกแขวงบางรักเขตกรุงเทพนะฮะ
ที่กรุงเทพนี่แหละครับคุณผู้ชมนะฮะ
ก็ไปถามทางด้านของแม่ค้าที่ขายข้าวอยู่ย่านนั้น
คุณจันทรากามรุณวิบูรณ์อายุห้าสิบเก้าปีก็บอกว่า
คนที่ก่อเหตุชื่อโจ้อายุสักสามสิบแล้วเป็นคนไร้บ้าน
ก็เดินเต็ดเตกันอยู่ย่านนี้แหละโจ้เนี่ย
ปกติก็จะมาเดินขอเงินพอได้เงินแล้วไปซื้อเหล้า
ไปซื้อเหล้าดื่มพอเมาก็เนี่ยพฤติกรรมเป็นแบบนี้นะฮะ
หลายครั้งนะที่ไปขอแล้วไม่ได้เงิน
พอไม่ได้โมโหไปทำร้ายคนที่ไม่ให้เงินด้วยนะครับ

ก่อนหน้านี้เคยทุบรถเมย์ไปแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ว่าไม่ใช่สายเจ็ดสิบห้าล่าสุดนะครับ

เคยถูกตำรวจจับไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง
แต่พอจับไปปุ๊บก็ปล่อยออกมาครับ
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะตำรวจก็มาจับ
แล้วจะทำร้ายตำรวจด้วยนะครับ

มันมีร้านผลไม้ก็อยู่ตรงนี้เขาชอบเอาอะไรมาขายผลไม้ พอเจ๊เจ๊เจงไม่เอา
ก็ปลาลงถนนแล้วก็ชอบตีรถแอร์ทำไมไม่รู้ รถเมล์เล็กไม่กล้า แต่รถแอร์รถแอร์ทีอะ ตำรวจมาตำรวจบอกไงรู้ป่ะ ยังไล่ต่อยตำรวจเลย ตำรวจไม่แย่ ตำรวจบอกยังไล่ต่อยตำรวจเลยตำรวจพูดอย่างนี้จะไปเอาไงนะ
เอายังไงดีพี่มิวไล่ต่อยตำรวจด้วย
คือก็ต้องฝากตำรวจในพื้นที่นะคะสนยานาวาใช่ไหม ใช่
คือด้วยความที่ชาวบ้านพูดทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ผู้ชายคนนี้เห็นบ่อย มีพฤติกรรมแบบนี้บ่อย เห็นบ่อย
และพฤติกรรมก่อกวนวุ่นวายก็บ่อย
จับแล้วก็ปล่อยออกมาจับแล้วก็ปล่อยออกมาอันนี้คือปัญหา

เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำร้ายคนเขาเข้าอีก
เพราะว่าก็ยังเห็นอยู่ในพื้นที่นะครับ
ค่ะก็คือมีชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าสาเหตุที่ชอบไปทุบรถเมย์

เขาบอกว่าเหมือนกับก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้เคยขึ้นรถปอ
แล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัยแล้วโดนไล่ลงจากรถ